ข้ามจังหวัดรวบไอ้กิ๊กฆ่าสยองศพหมกห้อง
ไปเจอที่ไหนล่ะตำรวจครับ
เขาไปเจอสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่กาลสิน

แล้วมาโผล่อีกทีที่สกลนครนะครับ

กิ๊กกิโลสิบอะนะ อ่า นี่แหละนี่แหละโฉมหน้าของเขา นี่คือ ค่ะ
ฆาตกรที่สังหารที่ฆ่านางสาวรัตนาอายุสามสิบสองปีสาวบาเบีย
แทงเขาตามร่างกายจนเสียชีวิตในอพาร์ทเมนต์ที่กลางเมืองพัทยานะ
ยี่สิบพฤษภาคม โอ้โหจากพัทยาเหรอกาฬสินธุ์มาสกล
นครนี่แบบข้ามจังหวัดจริง อ๋อ ใช่ใช่ข้ามภาคด้วย เนี่ย
ครับตอนที่จับได้ สารอนุมัติหมายจับนายวัชรพลอันสงคราม
หรือว่ากิ๊กดอมจำแม่นมากกิ๊กกิโลสิบนะตำรวจไล่ล่าอย่าง
ต่อเนื่องล่าสุดล่าสุดนะครับคุณผู้ชม ก็ตำรวจชุดสืบสวน
ภูทรจังหวัดชนบุรีร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาค
สี่เข้าจับกลุ่มนายวัชลพลหรือว่ากิ๊กหลังจากไปพบสัญญาณ
มือถือไปโผล่ที่กาลสินช่วงเช้าอ้าวแล้วช่วงเย็นอะช่วงเย็น
โผล่อยู่สกลนครตำรวจไปจับตรงนี้ ตำรวจจับในกิ๊ก
แหละขณะจับกลุ่มนะครับก็แสดงหมายจับลาวกิ๊กใช่ไหม
กิ๊กใช่ไหมวัชลพลใช่ไหมนะครับใช่อ่าใช่ก็จับนะครับ
สีหน้าเคร่งเครียดตอนถูกจับครับเจ้าตัวสารภาพ สารภาพว่าผม
ยอมรับว่าผมเป็นบุคคลตามหมายจับจริงแล้วลงมือฆ่าเขายังไง
ไม่พูดคุณผู้ชมไม่พูดไม่พูดเลยตำรวจบอกไม่เป็นไร
ถ้างั้นมาคุมตัวมาสอบปากคำต่อที่สพเมืองพัทยา
แล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพคือสารภาพว่าทำ
แต่ไม่บอกว่าทำไมทำทำยังไงยังไม่พูด